เรื่องของการปลดล็อกเรื่องของการผ่อนคลาย
ทางโฆษกสบคตอนนี้ก็แถลงกันอยู่
เกี่ยวกับเรื่องที่นายยกรัฐมนตรีเนี่ย
รับทราบการประชุมสบคชุดใหญ่

แล้วก็มีเรื่องของวัคซีนที่ตอนนี้โฆษกพูดอยู่นะ
ว่าประเทศไทยก็กำลังวิจัยเรื่องของวัคซีน

เพราะไม่งั้นหลายคนบอกว่ามีวัคซีนแล้วก็ปลดล็อกสิ

ทีนี้แหละครับก็เลยจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ต่อเนื่อง
ก็คือเรื่องของการปลดล็อกการขยายพรกรฉุกเฉิน
ที่วันนี้ได้มีการประชุมกันอยู่เนี่ยนะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้อาจารย์สุภาพคลิกขจาย
จะมาพูดให้ฟังจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพเลยครับ
เชิญครับอาจารย์ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

ก่อนจะเรื่องพรกฉุกเฉินก่อนจะเรื่องการปลดล็อก
ขีดเส้นใต้เรื่องที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานอีกทีหนึ่ง
เรื่องที่ค่าราชการที่ยังรับราชการอยู่
แล้วไปทำอาชีพเสริมเป็นอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่สอง
แล้วไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรไว้เนี่ย
มีสิทธิ์ที่จะรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ด้วยสามเดือน
เรื่องนี้มีคำชี้แจงตามมาหลายมุมครับ
หนึ่งมุมของกระทรวงการคลัง

กระทรวงการคลังไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ
ที่จะจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับค่าราชการที่ไปทำการเกษตร
ไม่ใช่เรื่องของกระทรวงการคลัง
เป็นเรื่องของกระทรวงเกษตร
กระทรวงการคลังเนี่ยมีหน้าที่ดูว่า
ข้าราชการที่ไปทำเกษตรเป็นอาชีพเสริมเนี่ยที่ส่งรายชื่อมา
ไปซ้ำซ้อนกับกลุ่มอื่นที่ได้รับการเยียวยาอยู่ด้วยหรือไม่

ส่วนจะได้หรือไม่ได้

ไม่ใช่เรื่องของกระทรวงการคลัง

เพราะว่าวันก่อนฟังดูเหมือนกับว่ากระทรวงเกษตรบอกว่า
เรื่องการตัดสินใจที่จะจ่ายเงินให้ใครเนี่ย
เป็นเรื่องของกระทรวงการคลัง
วันนี้ชัดเลยว่าไม่ใช่เรื่องของกระทรวงการคลัง
ในมุมของธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์
วันนี้คุณอภิรม สุขประเสริฐ
กรรมการผู้จัดการผู้จัดการของธนาคารธกส.

ว่าตอนนี้ทกศยังไม่ได้โอนเงิน
ก้อนนี้ไปกับให้ผู้ที่มีรายชื่อ
ที่จะได้ เก้าหมื่น กว่ารายเลยยังเลยครับ
ธกสต้องรอให้กระทรวงเกษตร
เอาเรื่องนี้เข้าถูก สู่ที่ประชุมคอรมอก่อน
แล้วให้คอรมอตัดสินใจ ว่าตกลงจะจ่ายให้หรือไม่ให้
ถ้าคอรมอตัดสินใจว่าจ่ายให้ธนาคารเพื่อการเกษตรก็พร้อมโอน
แต่ถ้าครม.บอกว่าไม่สมควรจ่ายไม่มีสิทธิ์ก็ไม่โอนก็เท่านั้น
ฉะนั้นเมื่อชี้แจงอย่างนี้ก็แปลว่าสุดท้าย
ต้องรอคณะรัฐมนตรีตัดสินใจครับ
ต้องรอคณะรัฐมนตรีตัดสินใจ
ลองฟังความเห็นของรองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีดูแลด้านเศรษฐกิจ
ซึ่งแน่นอนท่านก็ต้องมีความเห็นในเรื่องนี้
โดยหลักการเนี่ยฟังนะครับ รองสมคิดบอกว่า
การจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยอยู่บนหลักการว่าเงินจำนวนนี้
น่าจะดูแลในช่วง สองสาม เดือนนี้
เพื่อไม่ให้ลำบากมากเกินไป
ถ้าหากมากไปกว่านี้รัฐบาลแบกรับภาระไม่ไหว
จะต้องมีเผื่อไว้อีกสามเดือนว่าจะเป็นยังไง

ส่วนที่กระทรวงเกษตร จะจ่ายเงินให้ข้าราชการประจำ
ที่ลงทะเบียนเป็นเกษตรกรเป็นอาชีพที่สองนั้นเนี่ย
ต้องไปถามคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
แล้วท่านก็ย้ำว่าการจ่ายเงินนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับ
ต้องการจ่ายให้เฉพาะคนที่ลำบากจริงๆไม่เช่นนั้น เงินก็ไม่พออยู่แล้ว
ทีนี้ ประเด็นที่แถมเข้ามามุมที่แถมเข้ามาคือมุมของคุณเทพชัยเสนพงศ์ส
สประชาธิปัตย์ คุณเทพไทยบอกว่า ถ้าข้าราชการที่ยังรับราชการอยู่
แล้วไปทำการเกษตรเป็นอาชีพเสริม และไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรไว้ได้ห้าพันด้วย
ข้าราชการบำนาญ ที่ปลดเกษียณไปแล้ว แล้วไปทำอาชีพเสริมเป็นการเกษตร
แล้วขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรไว้ด้วยเนี่ยเขาควรจะได้ด้วยสิครับ
ควรจะได้มากกว่าข้าราชการประจำด้วยซ้ำไปเพราะ ข้าราชการบำนาญส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
ต้องดูแลตัวเอง แก่แล้ว เขาควรจะได้เขาควรจะได้ด้วย
หรือควรจะได้มากกว่า ข้าราชการที่ยังรับราชการอยู่ด้วยซ้ำไป
ฉะนั้น คุณเทพไทยบอกว่าถ้าจ่ายค่าราชการที่เป็นเกษตรได้ก็ค่าราชการบำนาญก็ควรได้
อีกมองอีกมุมหนึ่ง ชาวบ้าน เมื่อวานนี้ก็หลายคนไปรวมตัวกันแสดงออก
คัดค้านว่าเขาไม่เห็นด้วยที่จะจ่ายเงินให้กับข้าราชการ
ที่ไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรและทำเกษตรเป็นอาชีพเสริม
เพราะว่ายังมีคนเดือดร้อนอีกเยอะ ที่เดือดร้อนกว่าข้าราชการเหล่านั้น
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ยังไม่ได้เงินอีกเยอะยังมีอยู่หลายกลุ่ม
ฉะนั้นถ้าข้าราชการได้เขามีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม
แคลงใจ อันนี้ก็แล้วแต่คอรมอจะตัดสินกันเถอะครับสุดท้ายอย่างที่บอก
ขึ้นอยู่กับคอรมอ เป็นคนตัดสินไม่ใช่กระทรวงเกษตรเป็นคนตัดสิน
กระทรวงเกษตรต้องนำเข้าครม.และเราจะคอยตามดูว่า
ตกลงคอรมอจะมีมติยังไง ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพรบฉุกเฉินเนี่ย
มีคำถามมีข้อสงสัย ว่าเมื่อตัวเลขของโควิดลดลง
วันนี้ก็ศูนย์คนคือไม่เจอผู้ติดเชื้อเพิ่ม
ในเดือนมิถุนายนมันดูสวนทางกันยังไงก็ไม่รู้
แล้วก็มีคนไปคิดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่าอ๋อที่คงพรบฉุกเฉิน
พรกฉุกเฉินไว้ต้องการจะมาสยบความเคลื่อนไหวต่างๆในทางการเมือง
ก็ใช้พรกฉุกเฉินนี่แหละมาสยบไว้
ไม่ให้มีการประท้วงไม่ให้มีการชุมนุมไม่ให้มีอะไรต่อมีอะไร

ลองฟังเสียง ของพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา
พลเอกสมศักดิ์รุ่งสีตาเนี่ยเป็นผู้บัญชาเป็นเป็นเป็นเลขาธิการสมช.
แต่ว่าท่านมาเป็นประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจที่พิจารณาเรื่องนี้
เมื่อวานนี้ท่านก็แถลง
ผลเอกสมศักดิ์บอกว่าความจำเป็นที่ต้องใช้พรกฉุกเฉิน
เป็นเจตนารมณ์ตั้งแต่แรกที่ต้องการนำเครื่องมือและกฎหมายหลายฉบับ

เพราะเมื่อประกาศพรกรฉุกเฉิน
กฎหมายกว่า สี่สิบ ฉบับ
อยู่ภายใต้ของนายกรัฐมนตรี
ก็ทำให้สามารถใช้กฎหมายเหล่านั้น
ผ่านกลไกของสบคและหัวหน้าศูนย์ และหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่างๆ
การสั่งการจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว
มีเอกภาพและมีประสิทธิภาพ
แล้วท่านยังบอกว่าเหตุผลที่สำคัญของการต่อพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือน
จะเป็นช่วงเวลาของการผ่อนคลายมาตรการในระยะที่สาม

ซึ่งการผ่อนคลายในทุกระยะมีความเสี่ยงเสมอเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ
จึงจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือหรือกลไกที่จะนำมาใช้กับการผ่อนคลายให้มีประสิทธิภาพ
ทั้งนี้มีตัวอย่างให้เห็นในต่างประเทศที่ปลดล็อกอย่างรวดเร็ว
แต่กลับมาเกิดการแพร่ระบาดระลอกสอง
ซึ่งไม่ต้องให้การให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้น
ฉะนั้นสุดท้ายคนตัดสินใจคนเคาะว่าจะต่อหรือไม่ต่อ
พรกฉุกเฉินเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่คอลโลมออีกทีนึง
ก็คอยดูว่า นายก อาจจะตัดสินใจยังไง
แต่ว่ามีคนบอกไม่แน่ ไม่แน่นายกอาจจะเล่นบทอีก
เสนอมาพอถึงนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีอาจจะไม่ตอบ
ในทางการเมืองในทางการบริหารเนี่ย การไม่มีพรกฉุกเฉิน
ก็ดูว่ามันจะเป็นการผ่อนคลาย และก็มันดูเป็นความความเป็นสากล
ความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนายกอาจจะเล่นบทนั้นก็ได้
ก็คอยตามดูว่าสุดท้ายขึ้นมาพรกฉุกเฉินจะ ต่อไปตามที่เสนอหรือไม่
อ่านี่เรื่องขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับค่ะ